ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุยี่สิบแปดปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านบนที่นอน
คือญาติญาติมาดูก็เจอว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
แล้วก็เจอแมว ที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยมันเฝ้า ศพของเจ้านายไม่ยอมห่างเลยนะฮะ

กว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจไปชนะสูตรได้เนี่ย
ต้องให้ญาติเนี่ยมาจับมันใส่กรงไว้ก่อน
เจ้าใจแอ้นนะครับแมวตัวผู้นะฮะ
นอนเฝ้าร่างของคุณแพร่นะครับที่เป็นเจ้านายนะครับ
คุณแพร่ชื่อจริงชื่อนางสาวมณฑาการนะครับอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
บนที่นอนในบ้านที่ตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุสพบ้านค่ายแล้วก็ทีมแพทย์ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ในที่เกิดเหตุนะฮะ
ส่วนเรื่องสาเหตุการตายอย่างละเอียดเนี่ย
เดี๋ยวจะส่งร่างไปชนะสูตรอีกครั้งนะครับที่โรงพยาบาลจังหวัดระยองนะครับ
คุณลุงของผู้ตายบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
คือหนึ่งพฤษภาคม ยังเจอหลานสาวอยู่เลย
พอตอนค่ำญาติญาติเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะทำไมอยู่ในห้องทั้งวันเลยไม่ออกมาจากห้อง
ก็ยังคุยกันอยู่ยังแกล้งถามคุยกันเล่น
บอกเออไหนลองไปดูหน่อยสิ ไม่ใช่ตายไปแล้วหรือยังไงไม่ออกจากห้องเลย
แม่ก็เลยไปเปิดประตูห้องลูกสาวดูนะครับ
เปิดตอนหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้พอเข้าไปดูพบว่านอนนิ่งเลยแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งคุณแพร่เพิ่งได้รับตำแหน่งผู้จัดการของบริษัทที่ทำงานอยู่นะฮะ
คือยังไม่ได้ทันไปทำงานเลยเมื่อวานนี้วันหยุดนะฮะ
วันนี้ความจริงต้องไปทำงานตอนค่ำก็เสียชีวิตนะครับ
เราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุที่จังหวัดระยองนะครับได้เจอเจ้าใจแอ้นนะฮะ
มันก็ยังอยู่ในกรงนะฮะวันนี้แต่มันก็ดูเหงาหงอยหน่อย
เพราะว่าเจ้านายไม่อยู่แล้ว นะนี่บ้านหลังเกิดเหตุนี่ใจแอ้นนะฮะ ค่ะ อืม
ดูมันหงอยจริงนะ มันดูแบบซึมเศร้าเหมือนกันนะ
เมื่อวานก็อยู่เฝ้าร่างของคุณแพร่แบบไม่ห่างเลยจนต้องจับใส่กรงไปก่อนอะ
ท่านผู้ชมครับส่วนที่วัดตาขันนะครับ

คุณแม่บอกว่าลูกสาวอายุเพิ่ง๒๘

ได้รับตำแหน่งผู้จัดการจะเริ่มงานผู้จัดการวันแรกวันนี้ฮะ
เมื่อวานวันหยุดไงของเอกชนวันแรงงาน ปรากฏตอนค่ำเสียชีวิตในห้องนอน
ความจริงวันนี้ต้องไปรับตำแหน่งผู้จัดการเป็นวันแรกตำแหน่งใหม่เลย
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์ระบุว่าเนื่องจาก มะเร็งกระเพาะอาหาร
ซึ่งลูกสาวเนี่ยบ่นว่าปวดท้องบ่อยนะสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิต
ในร่างกายไม่มีเลย มีแต่อันเนี้ยมะเร็งในในกระเพาะอาหาร น้องเนี่ยเพิ่งจะได้รับตำแหน่งใหม่เป็นผู้จัดการใช่ไหมครับ จริง ๆ วันนี้ต้อง ใช่ค่ะ
ไปเริ่มงานในตำแหน่งผู้จัดการวันแรก แต่มาเกิดเหตุก่อนเนาะ อืมเอ่อปกติน้องเขาคุ้นเคยกับแมวขนาดไหนครับแม่ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ยรัก รักมากเลยเนาะ คุ้นเคยขนาด แม่จะตีเขายังตีเขาไม่ได้ เขาไม่ให้ตีเขาเขาเองเขาก็ไม่เคยตี โอ้ตีไม่ได้เลย ครับ อ้าว
ส่วนเจ้าใจแอ้นเนี่ยคุณแม่บอกเดี๋ยวจะเลี้ยงต่อนะฮะ
เพราะเป็นแมวที่ลูกสาวรักมากความจริงเจ้าใจแอ้นนี่ก็เก็บมาจากวัดนี่แหละ

คุณแพร่เลี้ยงมานะครับเดี๋ยวคุณแม่จะเลี้ยงให้ต่อ